ละทีนี้ไปดูเรื่องแปลกที่ไม่หลอนดีกว่านะคะ
จังหวัดนครนายกชาวบ้านเนี่ยเขาไปขอโชคขอลาบกับกล้วยแปลกๆจ้า
มาอีกแล้ว แปลกอีกแล้วอะดูสิแปลกไหม มันแทงปลีเร็วเกินไปไหม กล้วยแปลกอีกแล้ว เออก็แปลกนะ
เดี๋ยวนะมันแทงตั้งแต่

คล้ายกับดอกบัวเลย ผุดขึ้นมาจากดินเลยอะค่ะแต่นี่คือกล้วยน้ำว้าด้วยนะ เออจริง
กล้วยน้ำว้าซึ่งปลีเนี่ยโผล่ออกมาจากพื้นดินเลย
อยู่ที่บริเวณสวนผลไม้หลังบ้านเล็กที่ หนึ่งหนึ่งสามทับห้า หมู่เก้า ตำบลพรหมณี
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะครับคุณคมจิตคิตคุเจ้าของบ้านวัยห้าสิบหกปีเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเนี่ยสามต้นใช่ไหมแต่มีต้นหนึ่งมันแปลกกว่าเพื่อน
ก็คือหัวปลีมันผุดขึ้นมาจากพื้นดินสูงสิบเจ็ดเซนติเมตรเอง
และที่ปลายกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็มีอีกสองหวีนับได้ทั้งหมดสิบแปดลูก
ก็เออแปลกไหมก็แปลกเหมือนกันนะ
เพราะปกติกล้วยไม่น่าจะแทงปลีออกมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ยอมใจยอมใจใช่ชาวบ้านนักเสี่ยงโชครู้ข่าวทำไงขอดูหน่อยขอดูหน่อยไม่เคยเห็นอะไรแปลกเลย
มาแล้วก็เอาแป้งฝุ่นมาด้วยเอามาโรยเอามาทาถูเอามาส่อง
เพื่อจะทำอะไรเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไง
ชาวบ้านเขาก็ตาดีเขาก็เห็นอันนั้นเห็นอันนี้เห็นอันนู้นแต่ดิฉันไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ เห็นแต่
อ่ะแต่ดีฉันไม่เห็นอะไรเลย